ขยับต่อยังอยู่กับเรื่องหนาวในพื้นที่หนาวเหมือนกัน
ที่จังหวัดน่านดราม่ากาแฟน่านยังไม่จบ
เพราะว่ากาแฟเนี่ยราคาอลังการแก้วละเก้าร้อยบาทสุดจริง
และที่สำคัญคือต้นเรื่องย้อนไปดูต้นเรื่อง
ต้นเรื่องเกิดขึ้นที่สปันสปันก็คือบ้านสปันอำเภอบ่อเกลือ
จังหวัดน่านฮะคนขายเก๋าเก๋าสุดเก๋าตั้งราคาแก้วละ เก้าสิบถึงสี่ร้อย บาท
นั่นธรรมดาถ้าหากอยากกินแบบซิกเนเจอร์
ซิกเนเจอร์ราคาของเธอ เก้าร้อย บาท สูงจริงๆครับ
หรือลูกค้าก็เลยถามว่าพี่มีแบบธรรมดาบอกเฮ้ยไม่ขายกาแฟกระจอก
จำได้กันดีนะฮะไม่มีตังค์อยากกินอย่ามาเที่ยวกันแล้วกัน
เรื่องนี้กลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นเพราะพากันด่าจังหวัดน่าน
พากันด่ากาแฟน่านด้วยฮะกาแฟน่านเป็นกาแฟที่เบอร์ต้นของประเทศไทย
เจอด่าอยู่ดีมีคนมาด่าเฉยเลยด่าไปไปมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับต้นเรื่องเลยฮะ

พี่พีเนี่ยบอกว่าเออผมก็ไปชิมมาแล้วล่ะ
แต่ราคานั้นควรจะไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
แล้วทำไม ขายเก้า ร้อยบาท อันนั้นถือว่าแพง เกินจริง ในเมือง หรือ ว่าแหล่งท่องเที่ยวที่ จะโอเวอร์ขึ
แล้วไป ถามคุณอนามัน ว่าพี่ กาแฟพี่ทำไมขายเก้าร้อยบาทสายพันธุ์อะไร มันก็ ต้องพิเศษจริงๆซึ่งเราไม่แน่ใจว่า จากการ ที่เขาตั้งราคา
ทางนั้นเขาก็เลยบอกมาว่านี่คือสายพันธุ์พ่อหลวง
เอาละตาคุณพีเริ่มจะไม่สามัคคีกันแล้ว อะไรวะตั้งแต่กูเกิดมา
แต่กูไม่เคยได้ยินเลยสายพันธุ์กาแฟสายพันธุ์พ่อหลวงฮะงงมาก
อธิบายมากกว่านี้ไหม ไม่ อธิบายมากกว่านี้ แล้ว เรา ขายก็ไม่ได้
คราวนี้ก็เลย งงกันใหญ่เลยครับตรวจ สอบมาตรวจสอบไป แรงจน โอเวอร์ไปนะคร
เครื่องบดเครื่องชงตัวดิฟ โอ้โหนี่บ้านๆมาก ไปก็
เพราะฉะนั้นขายราคา เก้าร้อย บาทเนี่ยมันแพงเกินไป
ขนาดกาแฟน่านที่มีสายพันธุ์เกชา เกชาเนี่ยเป็นระดับโลก
แล้วมาปลูกที่น่านก็เป็นเกอิชาน่านกิโลละสองหมื่นบาท
เขายังมาขายแก้วละไม่เกินสี่ร้อยอะนี่กาแฟสายพันธุ์พ่อหลวงงงมาก
ขาย เก้าร้อย บาทมันเกินไปนะครับพูดมาพูดไปแล้ว
ก็เลยบอกหาคุณอันดามันสุดท้ายแล้วอันดามันอันตรฐาน
หายไป จากจังหวัด น่านแล้ว เลยไม่รู้ ว่าหายไปจากจังหวัดน่านราคาจุดนั้น จริง ๆ หรือเพราะว่า
แล้วไปจังหวัดไหนอีกหรือเปล่า
กลายเป็นว่าคน ไม่ค่อยจะ สบายใจ กับการ ขายกาแฟราคาแบบ นี้ เราหายากๆในน่านที่เราใช้ อยู่ ตามความเป็น
ชาวเน็ตที่เชียงใหม่คนหนึ่ง ชื่อว่าคุณ คฤ พร ศาสตรา ภัยเราขายก็ ไม่ได้ แพงจน โอเวอร์
เขาเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่จังหวัดเชียงใหม่
อีกคนนึงนะฮะเจ้าของร้านกาแฟที่จังหวัดเชียงใหม่บอก
ผมมาคุ้นหน้ามากเลย คุ้นหน้าใคร คุ้นหน้าที่หน้าน่ะ
ไม่ต้องพูดชื่อสิคุ้นหน้าที่น่านมาก
เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยหลายปีก่อนคนหน้าตาแบบนี้
เคยมากินกาแฟร้านผมประจำและกินกาแฟร้านผมประจำเบ่งประจำ
เบ่งคืออะไรเบ่งเหมือนบอกพวกบรรดาลูกน้อง
คนเสิร์ฟทั้งหลายมีผมรวยมากบ้านผมมีภูวิลล่า
บ้านผมมีไล่กาแฟนะฮะแล้วผมเป็นครูของเชฟอีกที
คือเชฟเก่งแล้วนะเชฟสอนทำกาแฟ
แล้วคนนี้เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นอาจารย์ของเชฟอีกที

แล้วมีความรู้เรื่องวายเรื่องกาแฟทั้งหมดเลย
ตรวจสอบมาตรวจสอบไปไอ้เนี่ยมันขายหมูปิ้ง
อยู่กลางเมืองเชียงใหม่แล้วมันมารวยได้ไง
ของปลอม กลายว่ามันไม่ถูกต้องแล้ว

พูดมาเมื่อหลายปีก่อนแล้วนะไป
ไปมาก็มาเจอคุ้นหน้าคุ้นตาอีกที
ที่จังหวัดน่านก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับ
เตือนภัยเอาไว้เพราะเชียงใหม่เจอแบบนี้มาแล้ว
บอกอีกทีกาแฟน่านนี่ของดีระดับประเทศระดับโลกนะครับ